ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่ามือปืนที่ก่อเหตุยิงอาสาสมัครทหารพราน
เสียชีวิตคาบ้านพักที่จังหวัดสงขลาต่อหน้าภรรยานะครับ
โดยมุ่งปมสังหารไปที่ประเด็นการปล่อยเงินกู้หลักแสน

อาสากู้ภัยเร่งปั๊มหัวใจช่วยชีวิตอาสาสมัครทหารพรานเจริญโมรพันธ์
อายุ สี่สิบสาม ปี สังกัดกรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด จังหวัดยะลา
หลังถูกคนร้ายใช้ปืนพกขนาดจุดสามแปด
ยิงเข้าที่บริเวณหน้าอกซ้ายลำตัวได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่สุดท้ายยื้อชีวิตเอาไว้ไม่ได้
เขาเสียชีวิต ที่หน้าจอทีวีภายในบ้านพักจังหวัดสงขลาโอเคครับ
เมื่อคืนวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
สามีจะจากเธอไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัว
ขณะเธอนั่งดูทีวีอยู่ภายในบ้าน
และนั่งพับผ้าอยู่ข้างสามี
เพราะจู่ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ก่อนจะหันไปเห็นสามีเลือดออกท่วมตัว
เสียงปืนอีกสองนัดก็ดังตามมา

แต่สามีของเธอกลับนอนแน่นิ่งไป

ที่บ้านอยู่ติดกันเรื่องแนวกำแพง
แต่ไม่ได้โกรธเคืองกันเพราะต่างคนต่างอยู่

เธอไม่มั่นใจว่าจะเป็นชนวนก่อเหตุหรือไม่
เพื่อนก็ เพื่อนเหรอคุยเรื่องอะไร เหรอ แต่คือเพื่อนคนไหน ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ใช่ไหม รู้ไหม ชื่อเคี้ยว เหรอคุยคุยดีกันไหมหรือว่าคุยทะเลาะ คุยปกติใช่ไหมเหมือนโทรหาทั่วไป ตอนนั้น คุยดีกันอยู่ ค่ะ
คือตอนที่โดนยิงก็คือยังคุยอยู่

กู้เขามา เขามากู้เรา แล้วแล้วเขาไม่คืน เยอะไหม เขายังไม่คืน
บานประตูไม้หน้าบ้านที่ผุเป็นรูขนาดเล็ก
มีขนาดพอดีกับปากกระบอกปืนขนาดจุดสาม

โดยวิธีการมองหาเป้าหมายผ่านช่องขนาดเล็กนี้
เพื่อเล็งยิงได้ในระยะอันใกล้

ที่นั่งดูทีวีอยู่บนเก้าอี้กลางบ้าน
คนร้ายจึงสอดปากกระบอกปืนเล็งไปยังนายเจริญ
ที่ถูกล็อกเป้าโดยไม่รู้ตัว
พร้อมลั่นไกสังหารทันทีสามนัด
แม้นายเจริญจะเอี้ยวตัวหลบแต่ก็ไม่พ้น
กระสุนเข้าอกซ้ายตัดขั้วหัวใจ
จากนั้นมือปืนก็อาศัยความมืดหลบหนีไป
หลังเกิดเหตุยังไม่พบปลอกกระสุนปืน
แต่อย่างไรก็ตามตำรวจตั้งทีมไล่ล่าทันทีสี่ทีม
ลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างละเอียดหาร่องรอยคนร้าย
รวมทั้งสอบปากคำพยานแวดล้อมบุคคลใกล้ชิด
เพื่อหาปมเหตุทั้งประเด็นความขัดแย้ง
เรื่องส่วนตัวในอดีตและปัจจุบัน

ตำรวจให้น้ำหนักเรื่องของการปล่อยเงินกู้หลักแสน
ของผู้ตายที่อาจเป็นชนวนเหตุ
ให้มือปืนลั่นไก่สังหารโหดในครั้งนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน